ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะ ถอนหายใจกันได้บ้าง
โดยเฉพาะผู้ประกอบการก็คือมติของสบคนะคะ
วันนี้เคาะออกมาแล้วค่ะมีการลดพื้นที่สีส้มเหลือสี่สิบสี่จังหวัด

แล้วก็มีการปรับเรื่องของมาตรการในร้านอาหารด้วยนะคะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
แถลงผลที่ประชุมใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ
ก็จะเป็นเรื่องของการปรับระดับพื้นที่แล้วก็มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า
เบื้องต้นลดพื้นที่ควบคุมสีส้มจาก หกสิบเก้า จังหวัดเป็น สี่สิบสี่ จังหวัดนะคะ
เพิ่มพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองเป็น ยี่สิบห้า จังหวัดค่ะ
ส่วนพื้นที่สีฟ้าที่เป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวแปดจังหวัดยังคงไว้เหมือนเดิม
การแบ่งพื้นที่สีใหม่นี้จะเริ่มก็คือ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ
ส่วนมาตรการในร้านอาหารทั้งในและนอกศูนย์การค้าค่ะ
พื้นที่ควบคุม สี่สิบสี่ จังหวัด สามารถทานอาหารในร้านได้
เปิดได้ตามปกติทุกอย่างแต่ห้ามการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
อันนี้จะให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณากำหนดมาตรการ
ตามสถานการณ์แต่ละพื้นที่ได้เลยให้อำนาจ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงพื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
กินในร้านได้เปิดได้ตามปกติ
ก็ให้อำนาจคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณากำหนดมาตรการ

สำหรับมาตรการการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารเนี่ยนะคะ
อนุญาตให้ดื่มได้ไม่เกินห้าทุ่มจากก่อนหน้านี้เนี่ยให้ถึงสามทุ่ม

แต่ว่าร้านที่จะให้ดื่มแอลกอฮอลในร้านได้
จะต้องเป็นร้านอาหารที่ผ่านชาพลัส

ก็สามารถกลับไปทำงานตามปกติได้
ก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละหน่วยงานค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็สงสัยกันอยู่ว่า
เห็นชอบแล้วว่าให้เริ่มลงทะเบียนใหม่ได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาในทุกประเทศค่ะ
แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลนิดนึงตรงที่ว่า
ทุกประเทศเข้ามาได้ก็จริงแต่จะต้องมีการอยู่ในที่พักก่อนห้าวันค่ะ
ครั้งแรกคือวันแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทย
ครั้งที่สองคือวันที่ห้าของการเดินทาง
ซึ่งในระยะเวลาห้าวันนี้ที่คุณต้องเข้าพักโรงแรมเนี่ย

คุณจะต้องมีหลักฐานการชำระเงินจองโรงแรมแล้ว
และคุณต้องจ่ายเงินรับผิดชอบเรื่องของโรงแรมทั้งห้าคืนนี้

และประกันเองก็ต้องครอบคลุมด้วยเหมือนกัน
ก็คือว่าค่าห้องค่ารักษาหรือจำนวนวันที่มาอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอ
ด้วยมาตรการใหม่นี้แล้วยังมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีก
แล้วก็มีระบบติดตามตัวเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
ประกาศล่าสุดของสบคนะคะก็มีรายละเอียดในเชิงที่ลดหย่อนลงมาหลายอย่างเหมือนกัน นะคะค่ะอืม